สนับสนุนโดยบัตร บี First Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
มาอร่อยกับเมนูเส้นในเล่าเส้นเป็นเรื่องกัน ตอนนี้ได้เวลาชิมก๋วยเตี๋ยวสองชามเด็ดของร้านก๋วยเตี๋ยวคุณแม่กันแล้ว
เฮียชิมแล้วรสชาติเป็นยังไงไหนแชร์ให้ฟังหน่อยสิ
เอาละครับพร้อมจะชิมนะครับเย็นตะโฟสูตรคุณแม่นะครับผมแต่ว่าอันนี้อะไร

น้ำข้นนี่สูตรใคร สูตรตัวเองเลยนะครับผมเอาล่ะ สูตรตัวเองค่ะ
เดี๋ยวชิมซิว่าระหว่างเย็นตะโฟสูตรคุณแม่กับต้มยำกุ้งสูตรตัวเอง
อันไหนจะอร่อยกว่ากันนะครับผมเดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับผม
เพื่อให้น้ำของเย็นตะโฟเนี่ย มันเข้ากันนะครับผมเข้ากัน ค่ะ
มันเป็นรสชาติของเย็นตะโฟที่เป็นเย็นตะโฟเย็นตะโฟนะค่ะก็คือหลังหลังเนี้ย
เย็นตะโฟมันจะถูก แบบว่าพลิกแพลงไปมากมายคือแบบเย็นตะโฟที่ปรุงรสสำเร็จแล้ว
จะมีรสชาติจี๊ดจาดใช่ค่ะแต่ว่าเย็นตะโฟของสูตรคุณแม่เนี่ย
ก็ยังเป็นเย็นตะโฟแบบว่ามีรสชาติเบาและความหอมของเต้าหู้ยี้อยู่
ครับผมอย่างสูตรคุณแม่คุณแม่ไปเอาสูตรมาจากไหนรู้ไหม ก็คุณแม่เขาเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็มาจากสุพรรณแล้วเขาก็ ชอบทำก๋วยเตี๋ยวทานคนจีนนะคะในบ้านแล้วก็ทำมาเรื่อยจนรู้สึกว่าเอออร่อย
ก็เลยออกมาลองขายดูแล้วก็มาปรับปรุงเองอะค่ะ แล้วตอนคุณแม่ขายแรกแรกเป็นยังไงบ้าง
ก็ขายตั้งแต่ชามละสองบาทอะค่ะค่ะก็ดี สามห้าค่ะ ตอนนี้เท่าไหร่
สามสิบห้าบาทตอนคุณแม่ขายก็โด่งดังอยู่แล้ว ขายดีอยู่แล้วนะครับ ใช่ค่ะ
ก็มาต่อยอดกันมาเป็นคุณลูกมาขายต่อนะ
เดี๋ยวลองต้มยำสูตรคุณลูกดูบ้างนะครับผม อันนี้ต้มยำสูตรคุณลูกเลย
อันนี้มีมานานยังขายนานยังอันนี้มีมาประมาณสามปีแล้วค่ะ
ปีเป็นไงผลตอบรับ ก็ดีค่ะเด็กที่นี่ชอบทานต้มยำน้ำข้นมากเลย
ก็เป็นต้มยำเลยค่ะก็เหมือนต้มยำกุ้งแล้วเราก็ใส่เส้นเข้าไปเท่านั้นเอง
นะครับผมอันนี้ก็ได้รับความนิยมพอสมควร ลูก ใช่ค่ะ
เป็นใครอะ เป็นนักศึกษากับนักเรียนค่ะ เพราะเราตั้งอยู่ตรงข้าม
บุรีเลยใช่ก็เป็นนักศึกษาส่วนใหญ่ใช่.
ระหว่างสูตรคุณแม่กับสูตรคุณลูกอันไหนขายดีกว่ากัน พอพอกันค่ะ
ตอนแรกๆมาที่เนี่ยคือไปอยู่มาสาม สามที่นะคะ

แต่พอย้ายมาตรงนี้นักศึกษาก็จะชอบกินต้มยำน้ำข้นนะคะ
วัยรุ่นจี๊จาดชอบอะไรแบบนี้นะครับราคาเท่ากันไหมครับเนี่ย
อ่าเย็นตะโฟสามห้าน้ำข้นสี่สิบค่ะ
สี่สิบนะครับผมเอาล่ะตอนนี้เชื่อว่าหลายหลายคนคงอยากจะมาทานแล้วล่ะครับผม

ตรงข้ามราชภัฏธนบุรีนะคะ ถนนอิสรภาพ อันนี้เป็นสาขาที่ สาม

อยู่หมู่บ้านศิวาลัยอะค่ะใกล้ๆตรงนี้เองอันนั้นพี่สาวค่ะ

ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมเปิดปิดกี่โมงครับ
ธรรมดาเราก็รับลูกค้าแถวนี้ ใช่
วันอาทิตย์ก็รับลูกค้าต่างถิ่นมาใช่ค่ะ

นะวันนี้ปิดนะจ๊ะมาก็มาพรุ่งนี้

เรื่องราวของเย็นตะโฟสูตรเก่าสามสิบปีไปแล้ว
แววมาว่าเฮียจะพาไปร้านก๋วยเตี๋ยวของรุ่นพี่

เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นของตัวเองเจอเจ้าของร้านคูลๆแบบนี้ต้องรีบไปเจอแล้วล่ะค่ะ
คุณผู้ชมครับเชื่อไหมครับว่าตามย่านเก่าแก่ของกรุงเทพมหานครนะครับ
ก็มักจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าแก่เนี่ยเขายึดหัวหาดเป็นเจ้าถิ่นอยู่แล้ว
แต่ว่าแถวย่านเจริญรัฐแห่งนี้นะครับมีร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำเจ้าใหม่นะครับ
เปิดมาได้สองปีเท่านั้นก็สามารถยืนทัดเทียมกับเจ้าเก่าได้เลยนะครับ
ใช่ครับผมกำลังพูดถึงร้านเจริญพุงโภชนานะครับ
บล็อกเกอร์อาหารนะครับผันตัวมาสู่เจ้าของร้านอาหารนะครับ
ไปดูกันว่าเรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่อาร์ตครับพี่อาร์ตแห่งร้านเจริญพุงโภชนานะครับ
ได้ยินชื่อเสียงของเจริญกรุงมานานพอสมควรนะ
แต่จริงพี่อาร์ตเนี่ยเป็นรุ่นพี่ผมที่ประสานมิตรด้วย
ใช่ ใช่ นะครับผม เอ๊ะไปไปมาทำไมมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวได้ล่ะ
ตอนแรกเลยพอหลังจากเรียนจบก็ไปไปโดนเตะโด่งไปอยู่ที่เมืองนอก
ไปเรียนเมืองนอกแล้วไง ไปเรียนที่แคนาดาแล้วก็ก็ไปอยู่คนเดียว
สมัยปีมันเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง โดยมันอยู่เมืองที่หนาวมาก ครับผม
แล้วก็ต้องทำอะไรเองทุกอย่าง อืม

เริ่มชอบทานหาร้านอาหารแปลกๆหลากหลาย สัญชาติ อืม
กลับมาเมืองไทยระหว่างทำงานแล้วก็ชิมอาหารไปเรื่อยๆ
แล้วก็เขียนในแอปพลิเคชันต่างๆ
เป็นบล็อกเกอร์อย่างนี้เหรอ มันไม่
อาจจะไม่ได้เรียกตัวเองว่าบล็อกเกอร์แต่ว่าเป็นคนชอบทาน
แล้วก็เราก็เขียนไปเราเรามีลูกสะสมว่าเราตอนที่เราเรียนที่ซานฟรานเราเรียนถ่ายรูปด้วย
เราก็ถ่ายเก็บเก็บไว้พอกลับมาเมืองไทยแล้วก็มีกล้องอันหนึงก็ถ่ายถ่ายถ่าย
พอจะไปเจอแอปพลิเคชันอันหนึ่งเราก็สามารถที่จะ รีวิวหรือว่าอยากจะ รีวิวได้
บอกให้คนรู้ว่าร้านนี้ที่เราไปทานความรู้สึกเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง
ก็เริ่มจากการเขียนพอเขียนไปเขียนมากลับกลายเป็น เขียนมาเยอะเยอะ เยอะมาก ครับผมดัง ดัง ดัง
ประมาณ สามพัน กว่าร้าน สามพัน กว่าร้านได้ สามพัน กว่าร้าน
คือเราเขียนรีวิวร้านอาหารที่เราชอบกินนี่แหละเพราะเราเป็นคนที่ชอบเดินทางไปทานอาหาร
หลาย ๆ ที่อยู่แล้ว เขียนไปเรื่อยๆปรากฏว่าเขียนไปประมาณสามพันกว่าร้าน ใช่ สามพัน
กับร้านแล้วก็หลังๆก็มาเขียนใน Facebook ของตัวเองบ้าง
ก็ได้รู้จักกับบล็อกเกอร์หลาย ๆ ท่าน หรือถึงนักชิมหลาย ๆ ท่านมาอืมอืมอืม
ก็มีการแท็กกันในในเฟซบุ๊คเริ่มอยู่ตรงนั้นแต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่ามาทำร้านอาหารนะ
ขอดูได้ไหมที่รีวิวร้านอาหารเป็นยังไงบ้าง
ก็จะเป็นในสมมุติอย่างแอปพลิเคชันอันนี้อย่างก็จะมีคะแนน ครับ

แล้วก็มีถ่ายไปแล้วสองหมื่นกว่ารูปเกือบสามหมื่นรูป

การรีวิวการชอบทานมันมาเป็นคนชอบทำได้ยังไงอะ
สม่ำเสมอคงที่ตั้งแต่ชามแรกจนถึงชามที่ สามร้อยหกสิบห้า ของปี สุดท้าย เออ
วัตถุดิบมันต้องเหมือนกันไหมมันต้องมาจากที่เดียวกัน
อย่างง่ายอย่างดูอย่างมะนาวอย่างนี้แต่ละหน้าความเปรี้ยว ไม่เท่ากัน ความเปรี้ยวก็ไม่เท่ากัน
น้ำน้อยน้ำมากก็ไม่เท่ากันเราก็ยังใช้ ของดีอยู่ ของดีอยู่
ทีนี้มันกินมาเยอะมากทำไมมาตกหลุมที่ก๋วยเตี๋ยวล่ะ ตอนแรก
ตอนแรกจริงๆก็อยากจะทำเป็นร้านอาหาร อยากทำร้านอาหารแต่ก็การบริหารจัดการของร้านอาหารน่ะ
พี่อาร์ตว่ามันมันยาก มันยากมากพอสมควรถ้ายิ่งมีเมนูหลากหลายมา ครับ
แต่ก๋วยเตี๋ยวเป็นเป็นหนึ่งอย่างที่แอดมองว่าโอเคเป็นการหนึ่งอย่างบริหารจัดการ จัดการง่ายกว่า บริหารจัดการง่าย
แล้วก็เวลาถ้าเราอยากจะขยับขยาย หรือว่าจะทำเป็นอ่าอีกหลาย อีกหลายหลายสาขาของเราเอง หรืออะไรก็ตาม
มันก็จะบริหารจัดการได้ง่ายกว่า และมันจะควบคุมคุณภาพ ให้ได้ ดีกว่า อืม อืม
มั่นใจแน่นอนนะครับว่าจากนักชิมนะฮะจนสุดท้ายกลับกลายมาเป็นนักทำอาหารของเขา

อย่างนี้คงต้องขอดูกันหน่อยว่า
คุณอาร์ตเขานำประสบการณ์เหล่านี้มาใช้กับสูตรก๋วยเตี๋ยวของตัวเองยังไงบ้าง
เอาล่ะเราบุกเข้ามาดูในนี้นะครับผม
เริ่มต้นอย่างแรกก๋วยเตี๋ยวจะอร่อยมันอยู่ที่น้ำซุปนี่แหละครับ

น้ำซุปจริงๆก็เบสิกของคนทั่วๆไปก็

เล้งของเราเนี่ยเราให้หั่นไม่ได้ใหญ่มาก

เราจะให้เล้งอ๋อหนึ่งชิ้นไปด้วยเลย

วันหนึ่งถ้าหม้อกันนี้ก็ประมาณเจ็ดถึงสิบกิโล
ต้นทุนน้ำซุปของเราจะถือว่าสูงมาก
แต่ว่าเพื่อความอร่อยเราต้องใช้

ก็จะมีส่วนผสมของของไก่ลงไปด้วย

พริกไทยตามต่างๆ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
เราจะใช้ดอกเกลือเกลือมันจะเป็นเม็ดใหญ่นิดนึงมันจะอยู่บนผิว

เกลือจะมีความเค็มที่มันไม่ได้เค็มแหลมปี๊ด อืม
ปกติเนี่ยถ้าเป็นเกลือที่ฟอกมาแล้วเนี่ยเม็ดเล็กๆเนี่ยมันจะเค็มจะเค็มเค็มจัดเค็มแหลม
แต่ดอกเกลือเขาจะมีความเค็มที่กลมกล่อมแล้วพอทานแล้วมันจะชุ่มคอชื่นใจ

อันนี้เทคนิคเล็กน้อยนะเราใช้ทั้งกระดูกหมูและกระดูกไก่

ครับก็จะมีหนึ่งอย่างก็มีเลือด

เออทำไมถึงไม่เอาชิ้นใหญ่ล่ะจะได้เต็มปากเต็ม
ชิ้นใหญ่ๆมันคล้ายๆต้มเลือดหมูบางคนก็ไม่ชอบทานชิ้นใหญ่ๆนะ
แต่ถ้าทานชิ้นเล็กๆเนี่ยก็จะไม่มีความรู้สึกว่า

เพราะหนึ่งอย่างเราเราลวกผ่านน้ำซุป
ซึ่งน้ำซุปเราเนี่ยก็จะกลบกลิ่นคาวทุกอย่างแล้ว

เข้าไปจะดึงดึงดื๋อๆเหมือนกับกินกินเจลลี่ อ่า
พอดีคำไปนี่มันมาจากประสบการณ์ของนักชิมจริงนะชิมมาหลายที่แล้วก็
ครับ นะครับผมอ่านี่อะไร หมูสับหมัก หมูสับหมัก หมักด้วยอะไรเอ่ย หมูสับหมักก็จะมีที่มีน้ำมันหอยมี
จริงๆเราก็ใส่น้ำมันงาเข้าไปด้วยน้ำมันงาเพื่อให้มีกลิ่นหอมเหมือนกับสไตล์จีนก็จะมีน้ำมันงาเข้าไป
จะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา มีน้ำมันงามีอะไรเข้า
ไปด้วยนะฮะก็หมูนุ่ม หมักคล้ายๆกันเลย คล้ายๆกันไส้ ครับผมอันนี้หมูนุ่มหมูนุ่มนี่ก็หมักเหมือนกันหมักใช้เหมือนกันไหม คล้ายๆกันเลย ไส้ไส้นี่สำคัญนะทำยังไงให้มันไม่เหม็นนะ พอเราใส่
เวลาเราต้มเนี่ยต้มเครื่องในทุกอย่างเนี่ย
เวลาเราต้มในน้ำนี่ประมาณเวลาสองสามชั่วโมงเนี่ย ครับ พวกเครื่องเทศทั้ง
หมดเนี่ยมันก็จะซึมเข้าไปในในตัว เครื่องในพอเป็นเครื่องในปุ๊บมามันก็จะ ดับ กลิ่นคาวทั้งหมดไป แล้วมันก็จะเพิ่มรสชาติของ เครื่องในเราด้วย น้ำ ซุปนี่แหละต้มไปเลยต้มไปเลยใน นี้อะ อะมี ตับนะครับตับเราก็จะลวกสุกแเนื้อของมันใช่ไหมเออดับกลิ่นคาว ทั้งหมดเลย อ๋อ ของตัวเครื่องในเราด้วยอ๋อก็คือต้มไปในน้ำซุปนี่แหละ สองสามชั่วโมงต้มไปเลย อ่า โอเคนอกนั้นก็มีตับ นะครับต่พอประมาณเพราะเห็นไหมตับจะเป็นสีแดงอยู่ อ่า
เวลาจะทำอีกทีเราก็จะกลับมาแล้วก็มาอุ่นอีกทีเพราะว่าถ้าตับลวกสุกมากไปตับจะ แข็ง
แข็งใช่แล้วก็ลวกให้มันประมาณมีเดียมเสร็จแล้วมันสะดุ้งอีกที

หัวใจ หัวใจนะครับแล้วก็ ตือโตหรือว่ากระเพาะ หัวใจ ครับ
แต่พอต้มให้ต้องต้มนานหน่อยเพราะว่ากระเพาะนี่จะเปื่อยช้ากว่า
เพราะมันหนังค่อนข้างเหนียวพอสมควร
ผ่านผ่านหน้าเตาก็เล่นเอามึนเหมือนกันค่ะเพราะว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำที่มีวัตถุดิบเยอะมาก
ไม่ว่าจะเนื้อหมูเครื่องในหมูและเครื่องปรุงต้มยำหลายอย่าง
เพราะฉะนั้นการปรุงทุกชามให้อร่อยเป๊ะเท่ากันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องหมูหมูอย่างแน่นอน
ไว้ช่วงหน้ามาฟังกันต่อว่าที่นี่เขามีวิธีคัดเลือกและควบคุมรสชาติให้ได้มาตรฐานยังไง
ใครอยากรู้อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหนนะคะ
วันนี้ลองเลยละกันขอเป็นบะหมี่ต้มยำแห้ง

ผัดไทยให้เส้นเยอะแต่เราให้เส้น พอดี พอดี เครื่องเยอะ
คือถ้าดูเนี่ยเครื่องนี้จะเยอะมากมากจริงจริงแล้วเส้นแบบว่า
คือจะอิ่มไม่ได้อิ่มที่เส้นนะนี่คือผมคีบทีเดียวเส้นหมดเลยนะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยอิ่มไม่ได้อิ่มที่เส้นแต่อิ่มที่เครื่องนี่แหละ
ครับผมนี่คุ้มค่าอยู่สี่สิบห้าบาท
เส้นที่ทางพี่อาร์ตเลือกมาแล้วว่าอยากได้ขนาดนี้พอดีสำหรับเส้นบะหมี่
มันเกาะเอาพวกเครื่องปรุงต่างเนี่ยอยู่ติดเส้นดีจังเลย
ทานเข้าไปสัมผัสแรกเราได้สัมผัสความหวานก่อนรสชาติอื่นมันจะตามมาทีหลัง
มีหวานมีเปรี้ยวมีเค็มมีเผ็ดมาเรื่อยนะครับผม
สวัสดีครับ